แม่บ้านประจันบาน

กับภารกิจแนะนำที่พักบรรยากาศดีๆราคาประหยัดค่ะคุณผู้ชม
ซึ่งต่อไปนี้นะคะเราจะพาไปประหยัดปลอดภัยสวยแบบไทยกันบ้าง

อยู่แถวถนนดินสอบริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนั่นเองค่ะ
มีการใช้สีสันสว่างสดใสกับการใช้รูปทรงเลขาคณิต
ทำให้หรูหลาดูสง่างามมากเลย
แต่ว่าจะสะดุดตาแค่ไหนนั้นไปชมกันเลยค่ะ
และตอนนี้นะคะมินก็อยู่ที่หน้าบ้านดินสอแล้ว

ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจมาจากอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนั่นเอง
ที่สำคัญด้านนอกนะคะของทางบ้านดินสอเนี่ยยังมีมินิบาร์นั่นเอง
คือให้แขกเนี่ยนะคะมานั่งชมบรรยากาศถนนลาดดำเนิน นั่งชิลๆกันเลยค่ะ
โอ้โห คุณผู้ชมค่ะ
ห้องนี้มันอลังการงานสร้าง
ถือว่าเป็นห้องพักพิเศษสุดๆเลยนะคะ เพราะว่ามีเตียงค่ะ มีเตียงนอนนะคะ
ห้องนี้เนี่ยนะคะ คือห้องที่สามารถเห็นวิวอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยได้ฟินที่สุดค่ะ
ก็คือเป็นมุมที่สวยที่สุดนั่นเองค่ะ
เหมาะสำหรับคนนะคะที่มาพักคนเดียว ก็จะเป็นเตียงเดี่ยวแบบนี้
นี่ แล้วห้องนะคะก็โปร่งโล่งสบายนะคะ ถือว่าไม่
ได้คับแคบมากพื้นที่ใช้สอยโอเคเลยค่ะ
มีโต๊ะนะคะไว้วางของ มีราวแขวนเสื้อ แล้วก็มีทีวีด้วย
และนี่นะคะก็เป็นห้องพักหลักร้อยนั่นเอง
ราคานะคะอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบ บาทค่ะ
ใครที่ชอบวิวสวยๆที่หาดูได้ยาก
ก็สามารถมาพักที่นี่สักคืนสองคืน เพื่อเก็บบรรยากาศกันนะคะ
เรียกได้ว่าจุดขายของที่นี่นะคะ ก็คือวิวมุมสูงของอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยค่ะ
เมื่อเปรียบเทียบราคากับวิวนะโอ้โหฟินเกินคุ้ม

แต่ว่าวันนี้เราชมวิวเมืองกันไปแล้วนะคะ
เราจะขับรถไปต่อกันที่พัทยาใต้กันบ้างค่ะ
ที่นี่มีที่พักสีสันแล้วก็สไตล์ไม่เหมือนอยู่ที่สวิสเตอร์แลนด์เลยคุณผู้ชม
เพราะว่าเจ้าของที่นี่เนี่ยเขาได้ไอเดียมาจากการไปทำงานที่นั่นนั่นเองค่ะ
เรียกได้ว่าไปนอนพักนะเธอแล้วก็ยังได้เปลี่ยนบรรยากาศดีๆอีกด้วยนะ อืม
จะรอช้าอยู่ใยถ้าอย่างนั้นเราไปลุยกันเลยค่ะ
คุณผู้ชมค่ะและห้องแรกที่มิ้นจะมาแนะนำนะคะ ชื่อห้องว่า
ชื่อเก๋ไหมล่ะคะ จะบอกว่าชื่อห้องแต่ละห้องของที่นี่นะคะ เป็นชื่อดอกไม้เมืองหนาวหรือว่าดอกไม้ทางยุโรปนั่นเองค่ะ
ให้กลิ่นอายความเป็นยุโรปมากๆเลยค่ะคุณผู้ชม
นอกจากภายในห้องนอนจะตกแต่งน่ารักแล้วนะคะ
อยากจะบอกว่าห้องน้ำก็น่ารักไม่แพ้กันค่ะ

เข้าไปแล้วรู้สึกอยากจะแก้ผ้าอาบน้ำเลย

ห้องพักห้องนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่
ตกคืนละ แปดร้อย บาทเท่านั้นค่ะ

แหล่งท่องเที่ยวที่พัทยาเนี่ยจะมีที่พักราคาไม่ถึงหลักพันแบบนี้
น่ารักแล้วก็ราคาเนี่ยนะคะ

แต่ว่าห้องพักไม่ได้มีแบบเดียวนะคะ
เดี๋ยวเราไปดูแบบต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ

คุณผู้ชมจะบอกว่าการตกแต่งกำแพงของที่นี่เนี่ยนะคะ

ก็จะมีตกแต่งอยู่ทั่วทุกมุมเลยนะคะ

และห้องพักอีกห้องหนึ่งที่มิ้นจะมาแนะนำนะคะ
เหมาะสำหรับคนที่มาเป็นครอบครัว

เพราะว่าสามารถรองรับได้ หกถึงแปด คนเลยค่ะ
อยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าห้องพักหน้าตาเป็นยังไง ตามมาเลย
เรียกได้ว่าน่ารักถูกใจคุณสาวๆอย่างแน่นอน
เพราะด้วยสไตล์การตกแต่งที่เน้นลวดลายและสีสันแบบนี้นั่นเองค่ะ
แถมยังใกล้กับหาดจอมเทียนอีกด้วย ใครที่สนใจก็แวะไปพักกันได้นะคะ
และนี่ก็คือสุดยอดนะคะของที่พักทั้งห้าที่เราได้คัดคุณภาพเน้นมาฝากคุณผู้ชมนะคะ
ราคาถูกด้วยที่สำคัญคุณผู้ชมตัดสินใจง่ายขึ้นแน่นอนค่ะ
ทั้งรสทั้งเก๋ขนาดนี้เนี่ยนะคะจะอดใจไหวเหรอคะคุณผู้ชม
แต่ว่ายังไม่หมดเพียงเท่านี้คุณผู้ชมค่ะ
ขึ้นชื่อว่าที่พักหลักร้อยแล้วนะคะเราพลาดไม่ได้ที่จะตามมาด้วยของอร่อยหลักสิบค่ะ
ถ้าอย่างนั้นพรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันต่อดีกว่าค่ะ
กับ ห้า สุดยอดของอร่อยหลักสิบที่จะทำให้คุณได้ฟินไปถึงลำไส้ใหญ่กันเลยนะคะ
แต่ว่าจะเป็นร้านไหนบ้างอันนี้ต้องติดตามกันในวันพรุ่งนี้ค่ะ

สวัสดีค่ะ